กลับมาช่วงนี้ค่ะมาติดตามหัวใจของหวานใจของโต้งทูพีกันหน่อยนะคะ
หลังจากที่ไปเดินทางต่างประเทศใช่ไหมคุณแล้วกระเป๋าเดินทางหายไประหว่าง
ระหว่างไฟล์ทเนี่ยโอ้โหนะคะก็เป็นเรื่องเป็นราวแหละวุ่นวายเลยที่ต่างแดนนะคะ
กระเป๋าสัมภาระขนไปด้วยหายไประหว่างเปลี่ยนเครื่อง
ถามหาจากสายการบินแล้วก็บริษัทที่รับผิดชอบเป็นไงคุณ
โบยกันเก่งซะเหลือเกินนะฮะไปไปมามาก็ท้ายที่สุดนะฮะ
ปรางก็มาโพสต์โอดควรระบายลงในอินสตราแกรมส่วนตัวนี่แหละ
ล่าสุดต้องยืนยันว่าหวานใจของเขาได้กระเป๋าคืนเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็ยังเร็วกว่าที่คิดเอาไว้ถือว่าโชคดีสุดๆค่ะ อ๋อกระเป๋าเหรอครับ รู้สึกว่าได้ได้ได้คืนแล้วครับ มันไปหายตรงช่วงที่ระหว่างช่วงต่อของ Air France นะฮะเครียดครับเพราะว่าเหมือนไม่มีใคร
ที่จะมารับผิดชอบเป็นปัญหาโลกแตกครับ ไม่มีใครไม่มีใครยื่นมือมาแต่ตอนนี้ก็โอเคแล้วครับ ส่วนเรื่องความหวานของทั้งคู่นะเจ้าตัวก็ยังตอบตามเดิม

รับด้วยว่าโดนแซวเรื่องสละโสดอยู่บ่อยนะคะ
หลังจากที่มีโอกาสไปร่วมงานแต่งเจนนี่มิกกี้กันเองค่ะ
ซึ่งโต้งเองก็ย้ำตามเดิมนะคะว่ายังไม่ใช่เร็วนี้แน่นอนนะคะ
ขอเมคมันนี่ก่อนนั่นเองค่ะ
อืมก็เห็นในอินสตราแกรมเขาก็ไปมาราเกส
เออโมโคสวยงามเชียวน่าอิจฉานะจ๊ะ

กระเป๋าไม่หายอีกแล้วกันนะคะคุณผู้ชมค่ะ